ท่านผู้ชมครับไปที่นครศรีธรรมราชนะครับ
ไปดูชาวบ้านกับเจ้าหน้าที่ช่วยวัวตัวหนึ่งนะฮะ
เป็นวัวเพศเมียอายุประมาณสามปี
ตกไปในบ่อน้ำลึกกว่าหกเมตรนะฮะ
ทางเทศบาลตะบนไม้เรียงกับชาวบ้าน
ก็ต้องใช้รถเครนมาช่วยกันดึงขึ้นมานะฮะ
ก็ลงไปก่อนเอาเชือกเนี่ยไปผูกติดกับตัววัวแล้วก็ยกขึ้นมานะครับ
โอ้โหคือแบบกว่าจะขึ้นมาได้
นี่ เห็นไหม โอ้ยมันก็น่า

ตัวนี้ก็พอดีปากหลุมบ่อเลยนะครับ
ก่อนหน้านี้เจ้าวัวตัวนี้มันเดินเล็มย่าอยู่ฮะ
แล้วก็พลัดตกลงไปในบ่อน้ำ
เป็นพื้นที่รกร้างในตะมนต์ไม้เรียงอำเภอชวางจังหวัดนครศรีธรรมราช
คือตอนเอาขึ้นมาเนี่ยมันก็คืออิดโรยเลยล่ะนะครับ
ตอนที่ตกลงไปก็ร้องโหยหวนขอความช่วยเหลือ
เจ้าหน้าที่ใช้เวลาอยู่ประมาณสามสิบนาทีก็นำขึ้นมาได้นะฮะ
ท่ามกลางเสียงเฮของชาวบ้านที่มารอลุ้นกันเป็นจำนวนมาก
ก็มีรอยแผลขีดขวนเล็กน้อยนะครับ
อาการตอนแรกก็ตกใจบ้างตอนขึ้นมาได้
นายอำนาจเจ้าของวัวบอกว่าเขาปล่อยวัวไปกินย่า
จังหวะนั้นเห็นวัวตกลงไปในบ่อพอดี
ก็เลยรีบขอความช่วยเหลือจากเทศบาลตะบนไม้เรียงนะฮะ

ไม่อย่างนั้นกว่าจะเจอก็ยุ่งเหมือนกันนะครับ

ตอนนี้เจ้าวัวตัวนี้อาการดีขึ้นแล้วนะครับ
ก็ไม่หวาดกลัวอะไรแล้วกินย่าได้ปกติ